คุณผู้ชมได้เวลาหาของอร่อยกันแล้วนะคะ

เขาบอกบรรยากาศดีกลางทุ่งนาเขียวขจี
ลมพัดเย็นสบายแบบฟินสุดเลย
บรรยากาศดีแล้วก๋วยเตี๋ยวจะน่ากินขนาดไหน
ติดตามเลยในช่วงตลอดกิน
โอ้โห ดูบรรยากาศสิ

มีเหมือนเป็นไข่ไข่ต้มด้านในน่ากินมาก
บรรยากาศนี่ทุ่งนาเขียวขจีแบบนี้เลยนะคะ

อยู่ที่บนถนนมหาสารคามกรรมลสัย
ตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ภายในร้านเนี่ยมีที่นั่งแบบเถียงนาน้อยคอยรักอะ น่ารัก
เถียงนาอย่างนี้แบบว่านั่งห้อยขา
จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวที่นี่เขาคือน้ำซุปนะ

ทางร้านจะใช้เตาถ่านเคี่ยวซุปประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง

ปรุงรสในสูตรของตัวของร้านเขา
ก็เลยทำให้ก๋วยเตี๋ยวมีรสชาติที่อร่อยกลม
ลูกค้าติดใจมาอุดหนุนกันไม่ขาดสาย
เจ้าของร้านนี่คุณสิริวัลชนะมารนะคะ
บอกว่าร้านนี้เปิดได้เพียงแปดเดือนนะคะ

ส่วนสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยก็คือลองผิดลองถูก
จากการตระเวนชิมก๋วยเตี๋ยวเรือร้านอร่อยต่าง

เขาจะชอบตะเวนไปชิมว่าแต่ละร้านเป็นยังไง
สูตรเขาจะไม่เหมือนกันคือก๋วยเตี๋ยวเรือมันมีหลายสูตรจริง
มันจะมีสูตรเต้าหูยี่สูตรกะทิอะไรว่ากันไป
เพราะฉะนั้นเขาก็ตะเวนไปชิมแล้วก็ค่อย
มาปรับมาคิดค้นจนมันออกมาเป็นสูตรของตัวเองที่รสเด็ด

แล้วก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นที่ชามละยี่สิบบาท
ราคาไม่แพงนะ แล้ว ดูชาม เขา โอ้ ราคาดีอะ
สิบบาทไปจนถึงหกสิบบาท

เตี๋ยวเรือเนี่ยมีทั้งเนื้อและหมูนะคะ
ไข่นาคานักคาราชอะไรแบบนี้เหรอ?
ก็คือไข่นาคาเหมือนเป็นแบบว่า

พญานาคแต่คุณดูเห็นมันจะมีหมูหุ้มอยู่
แล้วข้างในเป็นไข่เหมือนไข่ต้ม
แล้วก็ยังมีเมนูอื่นนอกจากก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
มีอาหารไว้บริการหลากหลายเมนู
ลูกค้าท่านไหนแวะไปเที่ยวที่นี่มหาสารคาม

หรือว่าจะตามได้ทางเพจ เฟซบุ๊ค แล้วก็เบอร์ที่เราขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่างนี้เลย

หมดมีทั้งหมูทั้งเนื้อเลยนะคะก็เลือกทานกันได้
ดูดิน่ากินอะมันเหมือนมันเหมือนเป็นไข่แบบเขาเรียกอะไรอะ

เพราะว่ามันเป็นไข่ต้มที่หุ้มด้วยแบบหมูสับใช่ไหม
ดูดีน่ากินไม่ค่อยได้เห็นนะปกติก๋วยเตี๋ยวเรือ

เห็นบรรยากาศอย่างนี้อยากจะไปลงไปไถนาเลย

มันคันหัวอยากลงไปไถอะ อ๋อคุณไปทาง

อ๋ออยากจะไถนา

เขาจะขึ้นแล้ว
บรรยากาศดีอาหารอร่อยแวะกันไปนะจ๊ะมหาสารคาม